ดูหนุ่มโสดไปแล้วรับวาเลนไทย
มาดูสาวโสดรับวาเลนไทยไปเลยดีกว่าจ้า
มัมพลอยเชอร์มาเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ประกาศกลางอินสตาแกรมเลยว่าโสดรับวาเลนไทย

เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมหลายคนสงสัย

ก็ต้นปีอเล็กซันเดอร์ยังมีอเล็กซันเดอร์อยู่เลย

นี่ก็หนึ่งปีแล้วแต่ว่าคนก็ไปจับสังเกตแล้วเนาะ
ระยะหลังเนี่ยรูปคู่หายไป

คือมัมพลอยก็บอกแฟนคลับนะคะว่าเออ

และตอนนี้ใครก็รู้ว่าโควิดสิบเก้ามันระบาดอยู่
ก็เลยทำให้แบบมันไม่ค่อยได้เจอกันนะคะพี่

แล้วก็พักนี้เห็นคุณพลอยไปตากลมทะเล
โอ้โหสวมบิกินี่อวดหุ่นเสียบ่อย
เราก็แบบเออได้ก็ได้แค่โฟกัสแค่นั้นจริง
แต่ว่าล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้วันวาเลนไทยคน

สาวพลอยมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าจากหวานใจหนุ่ม
แต่บอกว่าเซอร์ไพรส์ไม่ใช่แฟนหนุ่มก็เซอร์ไพรส์คุณพลอยนะ
คุณพลอยเซอร์ไพรส์เราอีกทีนึง
เขาบอกว่ามัมพลอยเนี่ยได้โพสต์ประกาศว่าโสด
นี่คุณผู้ชมค่ะกับภาพที่เธอสวมชุดดำน้ำอยู่ใต้ทะเลแบบดูเหงา
นี่ แล้วเขียนแคปชั่นว่า บอกว่า

งานนี้บรรดาเพื่อนดาราโอ้โหให้กำลังใจกันเพียบเลย

ฉันเชียร์ใครคนต่อไป คนเดิมเลยพี่แอนดริวนี่พลอยดิวนะคะ
คุณผู้ชมเขาเป็นคู่จิ้นที่แบบหลายคนเขาแบบจับจิ้นจับฟินอยู่นะเออ
คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะช่วงนี้นะคะ
มกรากุมภามีนาเมษาเมษา
ไม่เอาแล้วได้ไหมมันวนอยู่ในหัว
อย่าเพิ่งปิดหูคือหน้าร้อนหน้าร้อนคุณผู้ชมอุณหภูมิเพิ่มขึ้น
สาวเขาแบบว่าโชว์เซ็กซี่กันแบบโอ้โหทะเลเดือดพลึบพลับ
ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาค่ะดิฉันได้ดูสองสาวค่ะ
คนแรกนะคะคุณคิมเบอรี่โอ้โห
ช่วงนี้ตุดจีนวาเลนไทยสีแดงกำลังมาใช่ไหมคะ

เต็มเลยค่ะคุณผู้ชมชุดว่ายน้ำสีแดงสดนะคะ
ตัดกับสีฟ้าครามของน้ำทะเลค่ะ

ต้องนะครับจัดเป็นเซตรวดเดียวสามภาพเลยคุณผู้ชม
โอ้โหเรียกว่านะคะโซเชียลฮือฮามากนะคะ
งานนี้ค่ะหนุ่มหมากเห็นบอกว่าเตรียมเหล่าไม่เรียวนะคะรอได้เลยค่ะ
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะเพราะว่าชุดก่อนหน้านี้ค่ะเธอก็จัดไว้เผ็ดเหมือนเกินค่ะ
นี่ให้ดูชุดตุดจีนนะคะนี่

จริงแบบว่าบิกินี่นะคะเสื้อแบบคอจีนนะคะ
แหวกอกลงลึกโพสต์ท่าปล่อยตาปล่อยจับ
โอ้โหเรียกว่าเซ็กซี่จริงนะคะ
นี่ขนาดไม่ค่อยแต่งหน้านะคะยังสวยใสขนาดนี้ค่ะ

มีคนนึงเข้าไปคอมเมนต์ที่ฉันแอบเหลือบเห็นค่ะ
นั่นก็คือคุณแม่แพทย์นับประพาค่ะ
นี่นะคะหลายคนคนบันเทิงนี่เข้าไป

ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคุณแม่แพทย์นับประพานะคะ

ไปแซวเขาพี่แพทย์ก็ไปทะเลมา

โอ้โหนี่คุณแม่ลูกหนึ่ง นะคะ

ซี่ทะเลเดือดไปเลยนะคะ
ซึ่งแม่แพทย์นะคะเขาก็อวดความแซ่บไว้เต็มหน้าฟีดไอจีขนาดนี้นะคะ
หลายคนถามว่าเอ้าเรซิ่งไปไหนลูกไปไหน
ซึ่งแม่แพทย์ก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐเมื่อเช้าเนี่ยแหละค่ะบอกว่าจริง ๆ พี่แจ๊คตอนแรกไม่ได้ตั้งใจ ตอนแรกจะใส่เวทสูทไปปิดบทนี่แหละค่ะปรากฏ
ก็เลยใส่บิกินี่แนวเซ็กซี่ไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยแบบพลึบพลับทะเลเดือดจ้า

เห็นความแซ่บแบบนี้แล้วก็เพลินตาเพลินใจดีนะ

ไปหาซื้อไม่มีมันไม่มีที่แบบฉันอยากใส่
นี่มันมันควรจะเป็นแบบนี้ตามเล็บตามเล็บ
ก็เลยคิดว่าอะงั้นก็เดินสาย

ทะเลเดือดผุดผุดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวยสวยแม่สวย จริงนานๆทีแล้วนะคะ ใช่ค่ะต้องยกนิ้วให้จริงๆเลยนะ
เราแหมมานั่งรีวงรีวิวหุ่นเขากันอยู่นั่นแหละ